แม่บ้านประจันบาน

แต่ว่าทีมงานบอกว่าให้ฉันหาที่พักเอาเอง

แต่มีข้อแม้ว่าราคาต้องไม่ถึงพันนะแก

พัทยานะจะหาที่พักที่ไหนราคาไม่ถึงพัน

คุณเพื่อนคะ นับต่อจากนี้ไปไม่ต้องกลุ้มใจไม่ต้องกังวลอีกต่อไป
เพราะเรามีนี่ เพื่อนสาวหัวใสเพื่อนของคุณที่จะช่วยคุณเอง

มันคือที่ไหนอะไรยังไงถูกแค่ไหนอยู่ได้กี่คนมีหลายแบบให้เลือกไหม
ถ้าจะให้ดีฉันอยากได้แบบบ้านพักมีหรือเปล่า
อยากได้แบบเป็นส่วนตัวส่วนตัว private private มีหรือเปล่าจ๊ะ?
ได้อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะอยากได้ห้องพักแบบธรรมดา
หรือว่าคุณอยากได้การพักผ่อนแบบการเป็นส่วนตัวแบบบ้านแล้วก็
ที่นี่มีให้คุณเลือกอย่างครบครันเลยทีเดียวกับ
น้องมิ้นนี่นะถึงกับต้องตื่นแต่เช้า
เพื่อไปเสาะแสวงหาสิ่งดีๆมาให้กับเพื่อนเลย

โอ้ไม่ต้องสงสัยอะไรมากมายหรอก

อยากไปมากน้องมิ้นทำดีมากเลยนะคะ
ขายของให้เจ๊เจ๊ชอบจริงเลย
อยากรู้แล้วค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงที่พักหน้าพักแค่
งั้นให้น้องมิ้นพาไปกันเลยดีกว่าค่ะกับช่วง
ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
ที่พักหลักร้อย
ของอร่อยหลักสิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแหมเห็นหน้ามิ้นแบบนี้นะคะ
หนีไม่พ้นช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบอย่างแน่นอน
วันนี้นะคะคุณผู้ชมตื่นแต่เช้าค่ะ
มาส่อหาที่พักหลักร้อยให้กับคุณผู้ชมค่ะ

ได้ยินมาว่าสวยแล้วก็น่ารัก

พูดแล้วอยากจะรู้แล้วค่ะว่าโรงแรมแห่งเนี้ยเนี่ยจะสวยแค่ไหน

ซึ่งจะแบ่งเป็นโซนบ้านเดี่ยวนะคะ
บ้านเดี่ยวจะมีทั้งหมด ห้า หลังด้วยกันค่ะ
ซึ่งแต่ละบ้านนะคะก็จะมีที่จอดรถส่วนตัว
แล้วด้านหน้านะคะก็จะมีแปลงดอกไม้เล็กค่ะ
ให้อารมณ์รู้สึกสัมผัสถึงธรรมชาติได้ค่ะ
และที่สำคัญนะคะชื่อห้องพักแต่ละห้องค่ะก็เป็นชื่อดอกไม้ด้วยค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะอีกโซนด้านหนึ่งค่ะก็จะเป็นตึกสองชั้นค่ะ
จะมีที่พักเป็นห้องๆนั่นเองค่ะ
บรรยากาศเนี่ยนะคะเน้นความสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวอย่างมากเลยค่ะ
บรรยายบรรยากาศภายนอกกันไปแล้วนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกถึงข้างในค่ะว่าในห้องพักเนี่ยจะสวยขนาดไหน
แล้วจะเหมาะสมกับราคาที่พักหลักร้อยหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะ มินก็อยู่ในห้องพักที่เป็นบ้านหลังเดี่ยว
อย่างที่บอกค่ะว่าชื่อห้องพักแต่ละห้องนะคะ
จะเป็นชื่อดอกไม้ และห้องที่มินอยู่ค่ะก็คือห้องชบา
นั่นเองค่ะ ซึ่งการตกแต่งภายในห้องนี้นะคะ
ก็จะเป็นปูนเปลือยค่ะ แต่ว่าทางโรงแรมเขาได้ฉาบสีขาว
ทำให้รู้สึกสะอาดสบายตาแล้วก็น่านอนสุดๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมที่สำคัญนะคะ ห้องนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเตียงเดี่ยว
เตียงเดี่ยวแบบนี้ค่ะ สามารถนอนได้ สอง คนนะคะ
และราคาค่ะ อยู่ที่คืนละ เก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปค่ะที่เป็นห้องพักกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
คอนนิจิวะแหมคุณผู้ชมค่ะทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ
เพราะว่าห้องที่มินจะมาแนะนำห้องนี้ค่ะ เป็น Japanese style ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะบรรยากาศภายในห้องโอ้โหได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นสุดๆเลยค่ะ
เพราะว่าการตกแต่งเนี่ยนะคะ จะเน้นด้านหลังก็เห็นเลยนะคะ เป็นไม้ไผ่
แล้วก็มีการใช้ไม้สานนะคะมาตกแต่งโดยเฉพาะเตียงค่ะ
เตียงห้องนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเตียงยกสูงค่ะ แล้วก็เป็นเบาะแบบนี้
อยากทราบราคาแล้วใช่ไหมคะว่าห้องพักห้องนี้ราคาเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หูคุ้มสุดๆเลยนะคะ
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าที่พักของที่นี่เนี่ยนะคะ
เขามีห้องหลากหลายสไตล์เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบความสดใสหวานหวานมุ้งมิ้งนะคะ
ก็เหมาะมากเลยค่ะสำหรับห้อง Candy Party
หรือว่าใครที่ชอบแบบว่าสดใสซับซ่านะคะ ก็จะมีห้อง Lollipop มาแนะนำค่ะ
บอกเลยว่าห้องพักที่นี่นะเก๋ไก่มากๆเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ราคาเท่ากันทุกห้องก็คือ เจ็ดร้อย บาทนั่นเอง

โรงแรมแห่งนี้ค่ะตั้งอยู่ที่ซอยทัพยาสิบห้าค่ะ
เป็นไงล่ะคะถูกใจเจ๊แอร์เจ๊ปุยฝ้ายไหมล่ะ
บ้านพักน่ารักมากส่วนห้องพักก็น่านอน
แถมราคาประหยัดต่างหากโดนใจเจมากค่ะพูดเลย
ไงล่ะฉันบอกแล้วไงล่ะ

มื่อไหร่แกจะหายโรคจอร์ดกับซาร่าเนี่ย

ต้องบอกเลยว่าของดีเนี่ยต้องบอกฉัน
เพราะฉันคือเพื่อนสาวหัวใสของเธอไง

เดี๋ยว รอแป๊บ นึงนะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวปุ้ย

ช่วงหน้ากลับมาชิมของอร่อยกันค่ะ